อะไรเหรอ น้ำตาน้ำตามันแตกกลางเวที
พี่ตั๊กกะแตนชนระดาคุณผู้ชมค่ะบอกเลยมันมีเหตุการณ์ที่แบบน้ำตาแตกกลางเวทีจะเป็นอะไร

คม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือต่อหลังวันที่ สามสิบนี้ค่ะจนถึงไปถึงวันที่ สามสิบ ครับผมครับครับ
มักจะประกาศบอกแฟนคลับอยู่บ่อยๆว่าในเดือนหน้าเธอจะไม่สามารถร้องเพลงที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับเธอได้แล้วอีกแล้วนะ

คือไม่ว่าจะเป็นแบบเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ไงง่องโยนใจให้หมากินแล้วก็อีกมากมายเลย
คุณผู้ชมค่ะเธอบอกว่าเธอจะร้องไม่ได้อีกแล้ว

งานนี้แฟนคลับสายเปย์คุณผู้ชมค่ะก็เลยจัดเซอร์ไพรส์
การไปซื้อลิขสิทธิ์เพื่อให้ศิลปินในดวงใจได้ร้องเพลงค่ะ
ได้มอบความสุขให้กับพวกเขาต่ออีกหนึ่งปี
แล้วก็ได้ไปมอบให้พี่สาวตะกะแตนนะนะ
ขอบเวทีคอนเสิร์ตลูกทุ่งเลยค่ะ
ก็เลยเป็นภาพบรรยากาศตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเลย
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าลิขสิทธิ์เพลงของคุณตั๊กกะแตนเนี่ย
มีราคาประมาณหลักแสน
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นลงเป็นล้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
แต่นี่ก็ถือว่าวินวินละกันนะทั้งแฟนคลับแล้วก็ทั้งคุณตัวตั๊กกะแตนเอง
ศิลปินได้ร้องเพลงแล้วก็แฟนคลับได้ฟังเพลงที่ชอบด้วย